คุณผู้ชมฮะช่วยกันตามหาหนูน้อยวัยหนึ่งขวบแปดเดือนกันหน่อยหายออกจากบ้านนะฮะ
ใช่ค่ะหายไปตอนทุ่มนึงเมื่อวานนี้นะคะทีนี้ครอบครัวก็ร้อนใจสิเด็กยังเล็กอยู่เลย
ขวบแปดเดือนเองน้องหายไปไหนนี่หากันอุ้ยจนถึงดึกถึงดื่นเลยค่ะ
นี่คือรูปของน้องจีน่านะคะคุณผู้ชมแล้ววันที่น้องหายไปเนี่ย
น้องอะใส่เสื้อสีชมพูกางเกงสีแดงผมสั้นๆแบบนี้ค่ะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของน้องจีน่าชื่อจริงของน้องคือเด็กหญิงพรสิริวงศิลารุ่ง
น้องอายุหนึ่งขวบแปดเดือนนะคะ ซึ่งบ้านน้องเนี่ยอยู่ที่บ้านห้วยฝักดาบที่ตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อวานนี้ตอนประมาณทุ่มหนึ่งค่ะพ่อแม่น้องจีน่าเนี่ยอยู่ในบ้านนะแล้วตัวน้องจีน่าเนี่ยหายออกไปแล้วเขาก็หากันแถวบ้านไม่เจอ
โดยผู้ปกครองของน้องเนี่ยให้ข้อมูลนะคะบอกว่าก่อนที่น้องจะหายไปเนี่ยน้องอยู่กับแม่อยู่กับพี่ชายแล้วแม่ก็ทำกับข้าวอยู่ในบ้านนี่แหละ
ส่วนคุณพ่อน่ะเอาขยะไปทิ้งระหว่างนั้นน่ะน้องจีน่าก็น่าจะเดินเล่นอยู่บริเวณบ้านนี่แหละคุณคิดดูสิแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะที่คลาดสายตาไปแล้วก็ไม่เจอน้องเลยเพื่อนบ้านแถวนั้นเนี่ยก็บอกว่าเห็นน้องจีน่าเนี่ยนะครั้งสุดท้ายอะคือน้องอะเดินออกไปที่ถนนหน้าบ้านห่างจากบ้านของน้องเนี่ยประมาณสิบเมตรเท่านั้นนะคะทีนี้ชาวบ้านเขาก็ช่วยกันตามหาค่ะเมื่อคืนนี้กู้ภัยหลายหน่วยงานที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ระดมกำลังกันมาสี่สิบกว่านาย
ก็เป็นการค้นหาตัวน้องนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาปูพรมค้นหารอบๆหมู่บ้านแล้วก็จุดบอดที่ชาวบ้านเนี่ย รวมถึงจุดบอดต่างๆเนี่ยก็เดินค้นหาด้วยคือในหมู่บ้านเนี่ยค่ะมีบ้านอยู่ประมาณร้อยหลังคาเรือนใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงนะยังไม่เจอตัวของน้องเลยผู้ใหญ่บ้านก็บอกเหมือนกันว่าใช้เวลาทั้งคืนเลยค่ะแครับ ต่

ว่าช่วงเวลาใกล้เคียงกันน่ะมีรถกระบะจากนอกหมู่บ้านเข้ามาในหมู่บ้านไม่รู้ว่ากระบะต้องสงสัยคันนี้เนี่ยเป็นกระบะที่มาเอาตัวน้องไปหรือเปล่าคือหลังจากนี้ต้องมีการตรวจสอบแม่ของน้องจีน่าพอรู้ข่าวว่าลูกหายไปนะแม่ก็เป็นลมล้มพับไปเลยค่ะตอนที่ผู้สื่อข่าวไปเจอเนี่ยนะคุณแม่ก็นั่งกอดรูปน้องอะรอน้องกลับอยู่ที่หน้าประตูบ้าน ญาติญาติก็ต้องมาช่วยกันปลอบแล้วก็ทำพิธีตามความเชื่อค่ะคือหมู่บ้านแห่ง
เป็นหมู่บ้านคริสเตียนเขาก็ทำพิธีตามความเชื่อชาวบ้านเขาช่วยกันสวดมนต์ร้องเพลงขอพรจากพระเจ้าให้ปกปักคุ้มครองน้องจีน่าให้ปลอดภัยเจ้าหน้าที่เขาหากันอยู่ถึงประมาณตีสามนะคะก็ยกเลิก
ภารกิจ แล้วเช้าวันนี้เขาก็มีการวางแผนรวมถึงประสานอากาศยานไร้คนขับ ก็คือเอาโดรนเนี่ยบินโดรนตรวจจับความร้อนเนี่ยมาค้นหาวันนี้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ คุณผู้ชมฮะตาม